ถ้าดัดตนแก้เอวขดขัดขาถ้าดัดตนนี้มีการบริหารกล้ามเนื้อช่วงขาด้านหน้าด้านหลัง
รวมถึงช่วยในการปรับปรุงการทรงตัวของท่วงท่าการยืนจังหวะการยกขาก็มีความคล้ายท่านักมวยที่ยกขาขึ้นเตะ
โดยถ้าเริ่มต้นนั้นต้องยืนให้ตรงเสียก่อนแล้วจึงยกขาซ้ายตั้งเข่าขึ้น
ใช้มือซ้ายช้อนที่ใต้ฝ่าเท้าส่วนมือขวาก็วางไว้ที่หัวเข่า
จากนั้นจึงค่อยเหยียดขาซ้ายให้ตรงก่อนที่จะกดมือขวาลงที่เข่า
และใช้มือซ้ายดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัว
สลับการยืนการทำทั้งเท้าซ้ายและขวาเพื่อบริหารกล้ามเนื้อทั้งสองข้าง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน